จากเหตุไฟไหม้นะคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
วินาทีเกือบจะไม่มีชีวิตรอด
กระบะคันนี้มาเร็วมากนะคุณผู้ชม
ชนเสาไฟถลายพุ่งลงคลองแบบนี้เลยค่ะ
พอเป็นภาพช้าแล้วไม่ถึงสามวินาทีด้วยซ้ำคุณผู้ชม
กระบะคันนี้ที่เขาพุ่งมาเร็วมาก
โอ้โหดูสิคะเห็นไหมชนเสาไฟก่อน
เสาไฟมันเปลี่ยนทิศแล้วก็พุ่งลงคลองแบบนี้
จริงตรงเสาไฟนั้นห่างจากเสาไฟแค่สามเมตร
คนงานเขากำลังทำงานกันอยู่ด้วย นะนั่นน่ะครับ

ใช่ค่ะโอ้เห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะ

เหยียบมามากกว่า๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
รถก็เสียหลักเอาชนเสาไฟแล้วก็พุ่งลงไปในคลองชลประธาน
จุดตรงนี้ถนนสายชนลประธานนาแหลมเหมืองหม้อนะคะ

คนขับรถอยู่ข้างในติดอยู่ค่ะ
พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ปั๊บต้องรีบประสานกู้ภัยเลย
ให้ทุบกระจกแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่เนี่ย
ข้างในน่ะแต่ว่ายังโชคดีนะตำแหน่งหรือมุมอะ
มันไม่ได้กดทับตรงคนขับ แล้วนี่ค่ะ ครับ
ช่วยคนขับมาทุบกระจกมานะเอาตัวคนขับนะ
ขึ้นเปรย์บอร์ดมาแบบนี้นี่คือนายเกรียงไกรบุญคงอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
แรงอัดแรงกระแทกโอ้โหมันแรงมากนะ
แล้วนี่ก็เลยต้องเอาตัวเขาออกมาจากรถก่อนแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาล
ส่วนรถคันนี้น่ะ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าขับมาจากทางพื้นที่นาแหลมนะ
จะไปที่ตำบลเมืองเหมืองหม้อแล้วพอมาถึงจุดตรงนี้โอ้โหไปเสียหลักค่ะ
ชนเสาไฟก่อนแล้วก็พุ่งลงเลยคุณผู้ชมเนี่ย
เห็นร่องรอยเห็นความเสียหายของรถใช่ไหมคะ โอ้โหดูสิคุณด้านหน้าเหลือครึ่งคันอะ
ยับไปหมดเลยอะแล้วคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ถามว่าอ้าวแล้วคนงานที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่นี้
ว่าอยู่แถวนั้นห่างจากเสาไฟสามเมตรคนงานก็เกือบไปแล้วเฉียดไปแล้วเหมือนกันนะ
นี่ตอนเราไปคุยกับคนงานนะยังยิ้มได้แต่ตอนนั้นมันยิ้มไม่ออก
คุณผู้ชมตื่นเต้นมากเลยเล่าให้ฟังว่าเสาไฟฟ้าตรงนี้มันห่างจากจุดที่พวกฉันทำงานอยู่สามเมตร
แล้วคิดดูสิถ้าเกิดไม่มีเสาไฟต้นนี้มาบังเอาไว้อะ
รถอาจจะพุ่งมาชนคนงานทั้งสามจนได้รับบาดเจ็บก็ได้
ทีนี้พนักงานสอบสวนที่สพเมืองแพร่นะคะ ไปตรวจสอบ
คิดว่าคนขับเนี่ยอาจจะวูบหรืออาจจะมาเร็วจนรถเสียหลัก
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมอื่นด้วย
รวมถึงรอให้คนขับอาการบาดเจ็บดีขึ้นก่อน
ก็จะมีการเรียกมาสอบปากคำแล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ